เราเปิดคลิป ห้า นาทีให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
เพราะว่านักประดาน้ำจากอังกฤษนะครับ
แล้วก็ทีมงานกู้ภัยนักดำน้ำจากซิล
เขาเข้าไปเจอเด็กภายในถ้ำแล้วนะครับ
แล้วก็เห็นภาพของเด็กแข็งแรงโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้
ดังนั้นนะครับเราก็ต้องย้อนถึงคลิปนี้กันหน่อยนะครับ
ว่าใครไปเจออย่างไรแล้วก็เจอสภาพไหนนะครับ
นี่แหละครับทีมค้นหาที่ไปพบทั้ง สิบสาม ชีวิต
เป็นนักประดาน้ำกู้ภัยจากประเทศอังกฤษ
ก็คือนายบริชาร์จวิลเลี่ยมสแตนตัน
และนายจรโวแลนเดนที่แบ่งสายกัน
ค้นหาร่วมกับทีมของหน่วยซิลและหน่วยงานต่างนะครับ
ส่งผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำ
มาร่วมกันค้นหากว่า แปดสิบเอ็ด คนที่ทำงานตรงนี้
หลังจากที่ไม่พบทั้ง สิบสาม คนในจุดพัทยาบีช
เมื่อวานความยากลำบากในการผ่านจากสามแยกไปนะคุณ
มุดตัวลงไปในช่องแคบเพื่อจะดำน้ำต่อไปพัทยาบีช
ไม่เจอเด็กที่พัทยาบิช
แต่ไปเจอเด็กเลยจุดพัทยาบีชไปประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ
ระยะที่แน่ชัดยังไม่คอนเฟิร์มออกมานะ
บ้างก็บอก สองร้อย เมตร สามร้อย เมตรบ้าง สี่ร้อย เมตรบ้าง
เขาก็เขียนไว้แบบนี้ฮูย่าทีมหมูป่า
พบเยาวชนทีมหมูป่าบริเวณหาดทรายห่างจากพัทยาบิชสองร้อยเมตร
โดยนักดำน้ำซิลดำน้ำวางลายเชือกนำทาง
ร่วมกับนักดำน้ำจากประเทศอังกฤษ
ระยะทางจากห้องโถงยาว ๑,เก้าร้อย เมตร
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
คืนวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
แสดงว่าตอนไปเจออาจจะเจอตอนสามทุ่ม
ให้แน่ชัดให้ชัดเจนถึงจะรายงานยืนยันออกมาข้างนอกได้
ผู้ว่าถึงแถลงสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที

นี่แหละครับเขาบอกว่าจุดที่ไปเจอเนี่ย

แม้ว่าจะมีอาการอ่อนเพลียและบางคนมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย

แต่ทุกคนยังมีสติสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้ทุกคนเลย

ฟังเด็กพูดภาษาอังกฤษกับทีมนักดำน้ำจากอังกฤษ
โอ้โหเด็กนี้มีสติแข็งแรงจริงคุณ
แรกก็กังวลไงคะเรื่องของการปรับสายตาของน้อง

เพราะว่าทีมนักดำน้ำก็ถามน้องไปด้วยว่ามีไฟไหมมีไฟไหม

แล้วเสร็จแล้วทีมนักดำน้ำจากอังกฤษก็บอกว่า

แปลว่าน้องเขาก็น่าจะมีไฟฉายอยู่บ้าง
ใช่แล้วก็มีเด็กที่บอกว่า

แล้วก็บางคนบอกอยากจะออกไปอยากจะเอาข้าวแล้วบอกเขาสิว่า

ฉันเข้าใจรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
นี่นะครับเบื้องต้นสอบถามจากทางโค้ชเอก
ใช่ไหมว่าอยู่รอดกันได้ยังไง
ก็สอบถามกับโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
โค้ชเอกเนี่ยโตที่สุดในบรรดาน้องนะคะ

นี่ให้น้องนอนนิ่งอยู่กับพื้น
ขยับตัวให้น้อยที่สุดจะได้ประหยัดพลังงานในร่างกาย
แล้วก็ถามว่าน้องกินอะไรบ้าง
ซึ่งโค้ชเอกก็บอกว่าให้ดื่มน้ำที่มันหยดลงมาจากผนังถ้ำ

ดูคลิปนี้แล้วก็มีการยืนยันว่าเป็นคลิปจริงเราก็แบบว่า
ดีใจมากนะครับ
ที่ร่วมกันส่งแรงใจส่งกำลังใจ
ให้ต่อ สิบสาม ชีวิตแล้วก็ต่อเจ้าหน้าที่ด้วย

ดังนั้นนะฮะเราก็มาตรวจสอบเรื่องของ

ที่รู้สึกฟังกี่รอบกี่รอบก็ดีใจที่สุดนะคะ
เพราะว่าเป็นคลิปการแถลงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองค่ะ
คือหลายคนพอได้ฟังแล้ว
เป็นคำยืนยันที่มาจากปากของผู้ว่าเองแล้วมันรู้สึกบอกไม่ถูกจริง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปย้อนฟังคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แต่ยืนยันว่า เราพบนะครับแล้วก็ ถ้าเราประเมินแพทย์ประเมินแล้วว่าสุขภาพน้องเขาเป็นอย่างไรเราจะดูแลเขาให้มีศักยภาพพอที่จะเคลื่อนไหวได้ก่อน
แล้วเราจะประเมินการเคลื่อนย้ายออกมาอีกครั้งหนึ่ง ภารกิจที่มีอยู่สามประเภทที่บอกว่า
ค้นหากู้ภัยแล้วก็ส่งกลับนะครับ

ตอนนี้เรากำลังจะกู้ภัยนะครับเอาน้องเขาออกมาให้ได้ นะครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะจัดทีม หมอและพยาบาลที่ผมบอกน้องๆทุกคนว่า
เราเตรียมการอยู่เสมอที่นำหมอ ที่ดำน้ำหรืออยู่เป็นทีมที่ดำน้ำได้เข้าไปนะครับ
ถ้าวันนี้เราส่งขึ้นไปได้เลยเราจะส่งเข้าไปทันทีแล้วเข้าไปดู
สิ่งที่เราจะส่งเข้าไปร่วมกันก็คืออาหาร
แต่กลับเรียนว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะทานได้หรือเปล่า

เหมือนตอนเย็นที่ผมบอกไม่รู้จะย่อยอาหารได้หรือเปล่านะครับ
ภารกิจอื่นยังมีอีกมากมายจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น
จนส่งกลับเขาแล้วฟื้นฟูเขาจนกลับมาเป็นปกติสุขกลับไปเรียนหนังสือได้ นะครับ
ไม่น้อยนะครับแต่วันนี้แผนที่หนึ่งสำเร็จไปแล้ว
เราจะทำแผนกู้ภัยกับแผนส่งกลับให้ได้
คืนนี้ทั้งคืนผมคิดว่าพวกผมคงไม่ได้พักนะครับ
แต่ผมยืนยันว่าทุกคนมีความสุขที่กู้ภัยไอ้ที่ค้นหาจนพบ
เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่น้อยครั้งจะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยนะครับ
แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนประชาชนหรือสื่อมวลชนที่ให้ความร่วมมือกับผม
กับทีมงานมาตลอด สี่ห้า วันหลังนี้ ที่ให้ความร่วมมือทุก ๆ เรื่องที่ผมขอไป
ผมอยากให้ประเทศไทยในอนาคตอันใกล้มีสภาพให้ความร่วมมือเหมือนที่เราทำกันณวันนี้นะครับ
ที่ดอยนางนอนนี้ขอให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรือง นะครับ
แล้วก็คำถามไม่ต้องนะฮะขอขออนุญาตนะฮะเอ่อเราจะเราเรามีเวลาน้อยที่เราต้องทำงานกันอีกเราเราไอ้นี่นะก็
ขอบคุณทีมทุกทีมไม่ว่าจะเป็นทีมที่ผมบอกแล้วว่าทีมสูบน้ำก็ยังต้องทำงานต่อไปนะครับ
ส่งท่านรองอธิบดีมาประจำอยู่กับผมเกือบตลอดเวลานะครับยังมีทีมร่วมอีกหลายกรมที่ผมอาจจะเอ่ยนามไม่ครบนะครับ
ทีมค้นหาหลักก็คือทีมซิลที่ วันนั้นคิดไม่ออก
ผมก็ขออนุญาตเชิญซิลมาจากสัตหีบโดยตรง ซึ่งได้รับความกรุณาจากกองทัพเรือ
ก็ต้องขอบคุณณตรงนี้ ทีมค้นหาบนถ้ำนะครับที่ เราบอกแล้วว่าถ้าแผนหนึ่งใช้ไม่ได้ต้องใช้แผนสองทีมค้นหาบนถ้ำคือทีมของกองทัพบกของกองทัพภาคที่สามทั้งหมดนะครับผมกล่าวไม่รู้จะกล่าวยังไงนะฮะยืนอยู่ข้างหลังผมเต็มไปหมดนะครับทุกคนวันนี้ดีใจกันหมดนะฮะทีมของกองทัพบกที่ตระเวนสำรวจพื้นที่
รางนิ้วตั้งแต่บนยอดดอยลงมาบนพื้น แล้วที่เราบอกว่าหลุมไปสำรวจเป็นร้อยหลุม แล้วมีศักยภาพประมาณ ห้าหก หลุม แล้วเราก็เจาะวันนี้ที่มีศักยภาพอีกสองหลุมที่เราจะลงไปให้ได้ สี่ห้าร้อย เมตร
คือทีมของกองทัพบกผสมนะครับจากทุกภาคส่วนมาจากหลายจังหวัดนะครับ
นอกจากนั้นทีมหลายหน่วยอย่างที่ผมบอกนะครับทีมตำรวจก็ช่วยกับเรานั่งอยู่เราอยู่ตลอดเวลา
ทุกภาคส่วนผมอาจจะเอ่ยไม่ครบคือดีใจนะครับวันนี้ก็ขอตรงนี้แล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดถ้าจะชัดเจนผมกราบเรียนว่ากว่าจะไปกลับกว่าจะยืนยันกว่าจะเห็นหน้าเห็นตาแล้วทำแผนได้อีกอย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะครับแต่ผมกราบขอบคุณสื่อมวลชนทุกคน ที่ให้กำลังใจพวกเราเป็นอย่างดี
สำคัญที่สุดนะครับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนทั้งโลกนะครับที่ให้กำลังใจกับพวกเรา
วันนี้เราทำภารกิจสำเร็จ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะประสบความสำเร็จ ถ้าพี่น้องไม่มีกำลังใจให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่มีกำลังใจให้กับทีมของเรามาตลอด สิบ วันนะครับ
ส่วนรายละเอียดขอเดี๋ยวคุยกันตอนเช้านะครับนะครับในรายละเอียดเพิ่มเติมไม่มีคำถามนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับ

เนี่ยยังขนลุกอยู่เลยกับจังหวะเฮเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วก็เฮกันหลายรอบชัยโยกันหลายรอบจริง ๆ นะคะ ครับ
ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้สึกเหมือนกันแต่นี้ผู้ว่านรงศักดิ์ก็ย้ำนะ พูดถึงภารกิจที่ยังไม่จบครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะผู้ว่าบอกต้องทำทั้งหมด สาม อย่าง สาม กลุ่มใหญ่ๆ
คือค้นหากู้ภัยแล้วก็ส่งกลับค้นหาเนี่ยเจอเรียบร้อยแล้ว
กระบวนการต่อไปคือการกู้ภัยนำตัวน้องออกมาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการฟื้นฟูรักษา
จนส่งกลับคือส่งกลับบ้านไปใช้ชีวิต
ไปโรงเรียนได้อย่างเป็นปกติ
ทีนี้ผู้ว่าก็ได้พูดถึงแผน
การที่จะส่งแพทย์ที่ดำน้ำเข้าไปได้เข้าไปทันทีเลย
แล้วก็เอาสิ่งที่ต้องติดตัวไปด้วยคืออาหาร
แต่อันนี้ผู้ว่าก็บอกนะยังไม่รู้ว่าน้องจะรับประทานอาหารได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาพอหลังจากเจอแล้ว

โดยที่ผู้ว่าเขาบอกหลังจากแถลงบอกว่า
อย่างน้อยจะต้องรออีกสักสี่ชั่วโมง
ผมถึงจะสามารถยืนยันอะไรได้
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไทยรัฐทีวีของเราก็โฟนอินผู้ว่าในรายการ

ผู้ว่าเขาก็แค่ย้ำว่า คุยกับผู้ว่าตอนกี่โมงนะ

ก็คือย้ำว่าน้องปลอดภัยดี
แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของอาการของน้องแต่ละคน

คือตอนนี้นอกจากหมอภาคที่เป็นหมอด้วย
แล้วก็เหมือนมีศักยภาพเท่ากับหน่วยซิลด้วย

ก็เข้าไปประเมินอาการของน้องนะครับ

ทางญาติดีใจทางคุณพ่อแม่ผู้ปกครองดีใจแล้วนะครับ
เมื่อวานเราเจอกับคุณอาของน้องดอม
ดอมหรือว่าเด็กชายดวงเพชรพรมเทพอายุสิบสามปี
เด็กที่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำคนหนึ่งนะครับ
คุณอาบอกว่าดีใจมากที่ทราบข่าวว่าหลานชายปลอดภัย
ถึงกับยิ้มไม่หุบเลยนะฮะฟังเสียงของคุณอาหน่อยฮะ
ข่าวดูโทรทัศน์อยู่ครับ ตอนนั้นอยู่ที่ไหนคะดูอยู่ที่บ้าน
ครับ พอเห็นข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ เห็นข่าวแล้วก็ ทั้งตกใจทั้งดีใจนะครับ ครับ ครับ ไม่มีใครแจ้งล่วงหน้าใช่ไหมฮะ ไม่มีครับ เห็นจากข่าวโทรทัศน์นะครับ แล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่ของน้อง เข้ามาแล้วครับมาอยู่ในนี้แล้วครับครับ
ก็ที่แจ้งก็ได้ยินในโทรทัศน์เนอะ
ก็ว่าน้องปลอดภัยทุกคนครับแข็งแรงดีทุกคน
นี่แหละฮะก็เป็นคุณอาของน้องดอมนะฮะ